สำหรับกรณีของเด็กเยาวชนทีมฟุตบอลสิบสองคน
โค้ชอีกหนึ่งคนรวมสิบสามคนนะครับ
ณขณะนี้ก็ยังคงติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายนะฮะ
เชื่อว่าทุกท่านเนี่ยที่ส่งกำลังใจให้ก็คงจะเฝ้ารอ
ขอให้เจอเร็วช่วยเหลือออกมาได้เร็ว
ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ
แต่ที่ทุกคนคงจะคิดกันอยู่ตลอดก็คือว่า
ถ้ำนี้ลักษณะมันเป็นยังไง
คือนึกภาพไม่ออกว่ามันข้างในมันจะเป็นแบบไหน
ที่บอกว่าเป็นตัวทีข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งสั้น

แล้วลักษณะที่ตรงไหนคือโถงตรงไหนคือน้ำท่วม

นั่นน่ะสิก็ต้องไปให้ผู้ที่เขาเคยเข้าไปสำรวจ
เขาให้ข้อมูลกันหน่อยนะฮะว่าเออตกลงเป็นยังไงกันแน่
ใช่ค่ะซึ่งวันนี้ก็ได้เราอย่างที่ได้เห็นแล้วนะคะ
เพราะว่ามีนักภูมิศาสตร์คนหนึ่งเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้
ชื่อว่าคุณอนุกูลสอนเอกนะคะ
ก็เคยไปสำรวจเส้นทางในถ้ำนี้แล้วค่ะ
แล้วก็เคยไปสำรวจมาเมื่อปีเมื่อสองปีที่แล้วนี่เองเนี่ยนะคะ
ก็เป็นนักภูมิศาสตร์ที่บอกว่าเส้นทางข้างในจริงแล้วเนี่ย
เขามีการพล็อตแผนที่พล็อตกราฟเอาไว้เลยว่าตรงไหนคือจุดที่เด็กน่าจะอยู่
ตรงไหนคือจุดที่เป็นน้ำขึ้นตรงไหนคือจุดที่เป็นเนินดิน
คุณอนุกูลคุณอนุกูลสอนเอกนะครับบอกว่าเคยไปสำรวจนะครับ
ตอนที่เข้าไปสำรวจเนี่ยยังไม่ได้เปิดให้เข้ามากนักนะครับ
ล่าสุดสำรวจได้สักประมาณสิบกิโลเมตร
แม้จะสำรวจยังไม่เสร็จสิ้นแต่ก็ยืนยันว่ามีทางเข้าออกทางเดียวนะฮะ
ก็คือทางเข้าแล้วก็เข้าไปแล้วเนี่ยต้องกลับออกมาทางเดิมนี่แหละ
จากการค้นหาของเจ้าหน้าที่ยังไม่พบนะฮะ
แสดงว่าเด็กทั้งหมดสามารถเดินไปในจุดที่ลึกสุดของถ้ำเท่าที่เคยสำรวจได้
ที่เคยสำรวจได้คือสิบกิโลเมตรนะครับ
ซึ่งเป็นโถงดินนะฮะสลับกับน้ำบางส่วน
บางส่วนก็เป็นทรายแต่ส่วนใหญ่เป็นโครนสูง
ซึ่งมันก็พอที่จะสามารถอยู่ได้
อากาศในจุดนี้ถ้าเด็กไปอยู่แถวนั้นนะ
คุณอนุกูลบอกว่าค่อนข้างดี อากาศมันถ่ายเทแต่ไม่มีแสงสว่าง
สิบเก้า น่าจะอยู่ section ที่ สามสิบห้า น่าจะเข้าเข้าไปลึกขนาดนั้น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

มันจะเป็นโถงดินฮะเป็นโถงดินสลับกับมีมีน้ำบางส่วนครับ
แล้วก็มีมีทรายบางส่วนแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นโครน
สูงพอฮะสูงพอสูงพอแล้วก็ข้างในน้ำจะจะค่อนข้างน้อยลง มีไม่เยอะมาก
อากาศส่วนใหญ่ในถ้ำอากาศจะค่อนข้างดีนะฮะ อากาศจะค่อนข้างดี
ถึงแม้ว่าโถงถ้ำมันจะเข้าไปสุดก็ตามนะแต่ว่าถ้าเทียบของสัดส่วนอากาศของพื้นที่โถงเนี่ย
กับอากาศที่เด็กจะต้องใช้สำหรับคนสิบสามคนผมว่าเขาอยู่ได้สบายครับ
แสงสว่างไม่มีอยู่แล้วครับเพราะว่าจุดเชื่อมต่อด้านนอกไม่มี
จุดที่จะสมมุติคุณจะเข้าไปลึกสุดเพื่อจะหาทางออกไปออกอีกที่หนึ่งมันทำไม่ได้อยู่แล้ว
ซึ่งอีกสิ่งหนึ่งที่นายอนุกูลเป็นห่วงมากเนี่ยนะคะก็คือ
หากชุดค้นหาเข้าไปเจอเด็กๆทั้งหมดแล้วเนี่ยสิ่งที่ยากที่สุดคือการพาทุกคนออกมาข้างนอกค่ะ
เพราะว่ามันยากกว่าตอนเข้าไปอีก คนเข้าไปเนี่ยเขามีทักษะในการดำน้ำในการที่จะเจอกับสภาพอากาศที่อึดอัด
แต่ว่าเด็กๆเนี่ยจำเป็นที่ต้องใช้ทักษะสูงแบบนั้นในการดำน้ำออกมาค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่อาจจะต้องใช้วิธีการสอนเด็กก่อน แล้วก็พาออกมาทีละคน
หรือจะใช้วิธีพร่องน้ำก็ต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจ้าหน้าที่ ในการที่จะวิเคราะห์สถานการณ์หน้างานให้ดีที่สุด
คือเมื่อเราเจอเด็กแล้วมันคือหนังแค่ครึ่งม้วนครับครึ่งเรื่อง เพราะว่าจุดสำคัญที่สุดก็คือการนำเด็กออกมาอย่างปลอดภัย เพราะว่าหนึ่งคือเรารู้ว่าอุปสรรคก็คือไซฟอนหรือท่อลอด
ซึ่งจะต้องมีการดำแล้วก็ลอดออกมาซึ่งพอดำน้ำคุณจะต้องใช้พวกอุปกรณ์ในการดำน้ำถามว่าเด็กมีทักษะไหม
หรือเด็กจะสามารถเรียนรู้การใช้งานเพื่อเพื่อเอาตัวเองออกมาทีละคนได้ไหมครับ
หรือว่าถ้าทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับการพร่องน้ำมีโอกาสทำได้ไหม
สำหรับในพื้นที่โซนในสุดสามกิโลเมตร วิธีไหนจะดีที่สุด
อันนี้คงต้องให้สิทธิ์ของคนที่อยู่ในพื้นที่ครับเพราะว่าเขาจะรู้ปัญหาดีกว่า
สุดท้ายแล้วนายอนุกูลก็ยังยืนยันนะคะว่ายังมีความหวังค่ะว่าทุกคนจะยังปลอดภัย
แล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่นั้นปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จด้วยนะคะ ครับ
คุณอนุกูลนี่ก็ไปสำรวจมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันชัดอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันว่า
ตกลงสภาพ ภูมิศาสตร์เนี่ยของถ้ำแห่งนี้เนี่ยมันลึกลับซับซ้อนแบบไหนยังไงนะครับ
ผมเชื่อว่าทุกท่านที่ติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้เนี่ยจะต้องรู้สึกอยู่ในใจอยู่แล้วว่า
ถ้ำนี้เนี่ยสภาพภูมิศาสตร์เป็นยังไงถึงได้หากันไม่เจอเด็กเข้าไปถึงออกมาไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับ
ถ้ำหลวง ขุนน้ำนางนอนอยู่ในพื้นที่วรรณอุทยานขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ถ้าระยะทางทั้งหมดเท่าที่ไปสำรวจกันได้แล้วนะครับ
รวมแล้วประมาณสิบกิโลเมตร
กิโลเมตรนี้มีตั้งแต่ปากทางเข้าถ้ำนะฮะ
ปากทางเข้าถ้ำอย่างที่ท่านเห็นในภาพเนี่ยนะครับ
ที่เราปักหมุดเอาไว้ให้ตรงสีเหลืองเนี่ยนะครับ
นี่คือปากทางเข้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ปากทางเข้าเส้นสีแดงตรงนี้เข้าไปถึงประมาณสองกิโลเมตรเข้าไปนะครับ
จะไปเจอสามแยกนะฮะ
แยกเนี่ยนะครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเส้นสีเขียวนะครับ
ประมาณหนึ่งกิโลเมตร นักสำรวจไปสำรวจมาถึงแล้วนะครับ
ไปได้แค่ตรงนั้นนะฮะยังสำรวจต่อไม่ได้นะครับ
แล้วก็ถ้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเนี่ยจะไปได้ยาวถึงสุดเนี่ยประมาณเจ็ดกิโลเมตร
คือเส้นสีเหลืองนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ปัญหามันก็คือตรงนี้ครับ
อย่างที่คุณอนุกูลบอกณขณะนี้ยังเจอทางเข้าทางออกทางเดียว
นั่นเท่ากับว่าเข้าไปแล้วต้องกลับมาออกทางเดิมนะฮะ
เด็กเข้าไปตรงจุดสามแยกแล้วจุดสามแยกนี้ไปเจอน้ำที่เป็นน้ำจากเขา
น้ำจากป่าที่ไหลเข้ามาแล้วท่วมเนี่ย ก็คาดว่าเด็กจะไปทางซ้ายนะฮะ
น้ำตรงจุดนี้ในช่วงฤดูฝนอย่างที่ท่านผู้ว่าได้ให้ข้อมูลตอนที่เราสัมภาษณ์นะครับว่า
ฤดูฝนนี่ปิดไม่ให้เข้าอยู่แล้วเพราะว่ามันจะท่วมตรงจุดสามเหลี่ยมนี้หมดเลย
ช่วงฤดูฝนเนี่ยนะครับ จะมีกระแสน้ำที่ไหลซึมตามซอกหินเข้าสู่ถ้ำจากสองทางนะฮะ
จะมีระดับน้ำที่สูงที่สุดอยู่ที่บริเวณจุดสามแยกตรงนี้นะครับ
เป็นจุดที่น้ำจากทั้งสองทางมาปะทะกันด้วยน้ำแรงด้วยที่ว่าสูงที่สุดเนี่ย
สูงถึงห้าหกเมตรนะครับจากพื้นถ้ำไปถึงเพดานถ้ำ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปอยู่ตรงนี้แล้วคุณจะกลับมาตรงทางออกเนี่ย
คุณต้องดำน้ำดำน้ำลึกหลายกิโลเมตร หลายเมตรนะครับ
เพื่อจะออกมาเป็นระยะทางหลายกิโลเมตรถึงจะออกมาปากถ้ำได้
จุดที่พบรองเท้าของเด็กที่หายไปอยู่ตรงบริเวณสามแยก
ซ้ายเลี้ยวขวานี่แหละครับมีร่องรอยว่าทั้งหมดเดินไปทางซ้ายนะฮะ
ที่ยาวเจ็ดกิโลเมตรนะครับซึ่งขณะนี้ทีมช่วยเหลือได้ตามเข้าไปด้วย
จุดที่วงเหลืองไว้ตรงนี้คือจุดที่หน่วยซิลดำน้ำที่ท่วมอยู่
แล้วไปถึงแล้วก็เจอรองเท้าหน่วยซิลเนี่ยยังขึ้นไปต่อนะครับ
ไปถึงวงสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยนะฮะไปได้ประมาณห้ากิโลเมตรนะครับ
ก็ต้องออกมาก่อนนะฮะด้วยปัจจัยต่างนะครับแต่คาดว่าเด็กกับโค้ชสิบสามคน
คงจะเดินต่อนะฮะคงจะหาทางออกด้วยหาจุดที่ดีที่สุดหรือว่าหลบน้ำด้วย
ไปถึงวงกลมสีแดงแดงนั่นแหละครับไกลไปจากจุดที่เจ้าหน้าที่ไปถึง
ตรงจุดห้ากิโลเมตรไปอีกสักประมาณ สองสาม กิโลเมตร เรียกว่าเกือบจะสุดๆแล้ว
แต่ว่าอย่าลืมนะครับคุณอนุกูลบอกว่านักสำรวจที่เข้าไปเนี่ย
จากปากถ้ำเลี้ยวซ้ายไปเจ็ดกิโลเมตรสำรวจได้แค่นั้น
เลี้ยวขวาไปหนึ่งกิโลเมตรก็สำรวจได้แค่นั้น
ยังไม่รู้ว่ามีทางออกตรงไหนบ้างปล่องข้างบนเจอแต่ออกได้หรือเปล่า
ยังไงก็ต้องออกมาทางเดิมก็เลยต้องส่งสัญญาณกันไว้ว่า
ถ้าได้น้ำได้อาหารอะไรลงไปนะครับก็ขอให้หยุดอยู่ที่เดิมอย่าไปไหนไกล
ระยะทางจากจุดที่เจ้าหน้าที่เข้าถึงและไปหาเด็ก
คาดว่ามีความกว้างความสูงของถ้ำเยอะทีเดียวนะครับ
ประมาณหกถึงสิบเมตรได้นะฮะความสูงบางจุดก็สามารถเดินได้
แต่บางจุดอาจจะเจอน้ำก็ว่ายน้ำได้นะฮะ
ถึงจะลึกแต่ก็ยังพอที่จะมีจุดที่สามารถอาศัยอยู่ได้
คุณอนุกูลคาดว่าเด็กนะครับจะหลบเข้าไปอยู่ในพื้นที่ในสุดของถ้ำ
ซึ่งเท่าที่ไปสำรวจมาเนี่ยนะครับเคยไปสำรวจมาจุดที่ลึกที่สุด
ที่อยู่ด้านในสุดก็สูงที่สุดด้วยนะครับ
เพราะว่าจุดที่เด็กอยู่เนี่ยคาดว่าจะสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางห้าร้อยสามสิบเอ็ดเมตร
ทีนี้ท่านดูตรงจุดปากถ้ำจุดปากถ้ำสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง สี่ร้อยสี่สิบหก เมตร
นั่นเท่ากับว่าเด็กเดินสูงขึ้นไปเรื่อยเดินสูงขึ้นไปเรื่อยก็เท่ากับว่า
ก็น่าจะมีอากาศที่ถ่ายเทแล้วก็หายใจได้มากขึ้นนะฮะ
ตรงจุดนี้เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่จะต้องค้นหากันต่อนะครับเพื่อให้เจอเด็ก
เพราะฉะนั้น จุดที่เป็นความเสี่ยงของถ้ำแห่งนี้ก็คือ จุดสามแยกครับ
ตรงจุดนั้นน้ำท่วมครับน้ำมาจากสองทางถึงเวลาหน้าน้ำมาเนี่ยท่วมสูงทีเดียวนะฮะ
นี่เราก็ทำเป็นภาพให้ท่านเห็นนะครับ ระดับน้ำที่เป็นปัญหาณขณะนี้ก็คือ
ฝนที่ตกต่อเนื่องนะครับ แล้วน้ำไหลมาจากใต้ดินนะฮะฝนตกอยู่นะครับบนเขานะครับ
แล้วก็มาจากผาหมีนะครับน้ำก็ซึมมาตามใต้ดินนะครับซึมมาตามโขดหินต่างๆและเข้ามาภายในถ้ำ
เพราะฉะนั้นเราต้องรอระดับน้ำลดนะฮะถ้ารอระดับน้ำลดตามธรรมชาติ
ช่วยเหลือกันไม่ทันก็ต้องสูบน้ำออกแต่ปัญหาก็คือระดับน้ำตอนนี้ยังเพิ่มเข้ามาเรื่อยนะครับ
จากจะต้องภาวนาเรื่องของฟ้าของฝนแล้วปฏิบัติการต่างทุกวินาทีจริงนะครับ
ที่จะต้องเร่งช่วยเหลือแล้วก็ตามหากันนะครับคุณอรัชพรครับ
ค่ะก็นี่ก็เป็นสภาพนะคะของถ้ำที่เราน่าจะได้เห็นภาพกันชัดขึ้นนะคะ